ท่านผู้ชมครับที่จังหวัดบุรีลำที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งตำบลตะโกตาพิอำเภอประโคนชัยเนี่ย
ชาวบ้านเขาถ่ายเหตุการณ์เอาไว้ได้เป็นคลิปนะฮะ
สามีคนหนึ่งกำลังใช้ค้อนเหล็กทุบศีรษะภรรยาอยู่กลางหมู่บ้าน

มีดอยู่ด้วย แล้วตีเข้าไปที่หัวตีเข้าไปที่ขาตอนเขาวิ่งหนีอะ โอ้ ใช่ คือผู้หญิงคนนี้อาการสาหัสนะฮะตอนนี้ คือเขาเป็นเมียเป็นภรรยาคุณเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะไปทำร้ายเขาแบบนี้ได้นะฮะ ไม่ได้นะครับ ค่ะ
โอ้โหนี่ฮะคือโชคดีที่ชาวบ้านเขาก็ทนดูไม่ไหวแล้ว เขาก็เลยไปช่วยกันจับตัว
โกตาพิอำเภอกระโคนชัยจังหวัดบุรีลำ คือสภาพก็เมาด้วย
มือซ้ายมีมีดนะมือขวามีค้อน กระหน่ำตีภรรยาตามศีรษะใบหน้าลำตัวไล่ตีมาเรื่อย
ภรรยาชื่อนางทัศนีอายุห้าสิบหกนะครับ คือจนเลือดอาบต้องร้องขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านนี่กลางวันแสกนะ
สุดท้ายเนี่ยล็อกตัวกันได้นะครับคนก่อเหตุแล้วก็โทรแจ้งตำรวจนะครับ
ส่วนภรรยาตอนนี้อาการบาดเจ็บสาหัสนะครับทุกผู้ชมครับ วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านของคนเจ็บ
คือที่บ้านเนี่ยยังมีคราบเลือดอยู่ที่เสือที่แคร่หน้าบ้านเลย เจอลูกพี่ลูกน้องของ
นายสมพรที่เป็นคนก่อเหตุนะครับ
เป็นญาติกับคนเจ็บด้วยคนเจ็บคือนางทัศนีนะครับ
พาทีมข่าวเราไปดูพื้นที่บอกว่านางทัศนีปกติจะนอนเล่นที่แคร่ใต้ถุนบ้านเป็นประจำ
เมื่อวานเนี่ยนอนหลับอยู่ นายสมพรสามีมาถึงใช้มีดเนี่ยฟันก่อนเลยนะครับ
เป็นมีดพระฟันเข้าศีรษะก่อนเลย แล้วใช้ค้อนทุบซ้ำจนเลือดอาบ
เธอก็วิ่งหนีวิ่งขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านจากชาวบ้าน
เหมือนกับคลิปที่เห็น จนสุดท้ายมีชาวบ้านมาช่วย
นางสมพรนายสมพรกับนางทัศนีเขาอยู่กินกันมาประมาณสี่ห้าปีนะครับ
หลังจากที่ เมียเก่าของนายสมพรเขาเสียชีวิตไป แต่เมื่อห้าหกเดือนก่อน
นายสมพรเริ่มใช้ความรุนแรงแล้วใช้มีดฟันศีรษะนางทัศนีมาแล้ว
เคยทำร้ายกันจนตกหน้าต่างชั้นสองของบ้านมาแล้ว ตกหน้าต่างไปแล้วยังเอาน้ำสาดซ้ำอีก
ชาวบ้านบอกนะมาใช้เท้าเขียดูอีกว่าตายหรือยังโอ้โห
ดูความโหดร้ายของนายสมพรนะฮะ ทำเหมือนเขาไม่ใช่คนเลยอะ
แล้วทะเลาะกันเป็นประจำทะเลาะกันทีไรก็นั่นแหละฮะ
นางทัศนีเนี่ยเป็นฝ่ายโดนตลอดนะครับคือชาวบ้านบอกว่าเอือมละอานะ
เคยแจ้งตำรวจแต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับ
นายสมพรเองมีลูกสาวกับภรรยาเก่าบางทีลูกมารับกลับไปอยู่ที่บ้านลูก
นายสมพรก็ไม่อยู่กับลูกกลับมาอยู่กับนางทัศนีอีก
มาอยู่กันทีไรก็ทำร้ายกันทุกที ช่วยมาหลายรอบแล้ว
เป็นพี่ก็ช่วยนะแบบก็ช่วยไปอย่างนั้น
พอเวลาเขาดีก็เลยทีนี้ชุดนี้แหละว่าไม่ช่วยหรอก
แล้วมัน ว่าจะไม่ไปดูแล้วพอดี ไอ้หลานมาเรียกยายยายดู
ตาตียายปุ๊เลือดไหลเต็มหัวเต็มหน้าเต็มตาเลยอย่างเงี้ย
แล้วก็เดินไปดูมีอยู่รอบนึงก็เอาผ้าคุณหนูมัด
หมุนข้างหลังแล้วก็จนดินพลากมันก็ร้องให้ช่วย
ก็มาช่วย มาช่วยแล้วก็มีหลานอีกคนนึง
เอาไม้ไปตีไอ้ผู้ชายมันมันไม่ยอม
ผู้ชายผู้ชายก็มีมีดกับค้อน กำลังตีแก
หนูก็ออกออกไปดูตรงนี้ ออกไปดูตรงนี้แล้วก็
คือมองไปเลือดเต็มแล้วอะแล้วก็เลยทำอะไรไม่ถูก
หยิบโทรศัพท์ไปถ่ายไม่มีใครกล้าเข้าไป
มีแต่ผู้หญิงตรงนี้อยู่สองสามคนแล้วก็เด็กค้อนอะทุบตรงหน้า
บางทีหลับนอนอะไรไม่ได้เลยนะ ทั้งคืนตีหนึ่งตีสองก็เอาแหละ
เราสงสารสงสารฝ่ายผู้หญิงนะ ถ้าไม่ ผู้หญิงเองก็รักผัวเหลือเกิน
ใช่แกรักแกอยู่ ถึงขั้นไม่แจ้งความไม่ไปโกหกหมออีก ใช่ใช่
วันนี้ตำรวจคุมตัวนายสมพรไปสอบปากคำนะครับนายสมพรคือเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำร้ายร่างกายภรรยานะฮะ
แต่ทำร้าย คนอื่นที่เป็นชายอื่นนะที่มานอนกับภรรยา
แล้วเขาก็แค่เหวี่ยงค้อนออกไปเท่านั้นนะนี่ฮะอันนี้ก็อ้างไปเรื่อย
คำว่าแค่เหวี่ยงค้อนออกไปเท่านั้นเหรอคะ เนี่ยชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
แล้วก็อ้างไปโทษภรรยาโทษว่าภรรยาเนี่ยปันใจให้ชายอื่นอืม
ชอบเมาเหล้าแล้วมาดุด่าเขาก่อน แต่ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขายอมรับว่า
ก็พากันไปดื่มเหล้าทั้งคู่แล้วก็ทะเลาะกันแต่ยืนยันว่ายังรักอยู่
นะเขาเนี่ยรักภรรยาอยู่แต่ภรรยาเนี่ยไม่รักเขา
คุณจะรักเขาด้วยค้อนด้วยมีดแบบนี้เหรอคะ อ่าลองฟังดูฮะ
ผมโมโหว่ามีผู้ชายเข้าไปหา
ผมก็ลุกขึ้น
ไอ้ผู้ชายก็หนีเขากินเหล้าครับ
กินอะไร เวลาทำอะไรก็โดนด่าเวลาทำอะไรก็โดนด่า
มาเห็นไอ้ผู้ชายมาหาอีกโมโหใหญ่
อยู่กันมาสี่ปีนี่ทะเลาะกันบ่อยไหม

เพิ่งแต่มาเริ่มทะเลาะกัน
เพราะว่าเขามี
ลูกสาวของนายสมพรนะบอกว่าพ่อแล้วก็คนเจ็บซึ่งเป็นแม่เลี้ยงเนี่ย

แล้วก็บอกว่าระยะหลังพ่อของเธอมีอาการทางจิตประสาทแล้วนะครับ
บางครั้งพ่อนั่งคุยคนเดียว
พ่อเคยเข็นรถที่เป็นรถเข็นเด็ก
เดินวนรอบบ้านอยู่คนเดียวก็มี
ต้องพาไปหาหมอทุกวันนี้ต้องกินยารักษาอาการอยู่นะครับ

เธอก็เอาภาพกล้องวงจรปิดมาให้ผู้สื่อข่าวของเราดูด้วย

แล้วก่อนหน้านี้เคยพาทั้งคู่มาอยู่ด้วยสามเดือนก็ดูเหมือนดีขึ้น

นี่ฮะอันนี้ที่ลูกสาวของคนก่อเหตุเขาให้ข้อมูลนะครับ
ประเด็นที่ชาวบ้านบอกว่าเธอเคยตามไปทำร้ายแม่เลี้ยง
บอกไม่จริงนะเธอไม่เคยทำร้ายแม่เลี้ยง
เหตุการณ์ตอนนั้นเธอแล้วก็น้องสาวไปรับพ่อกลับบ้าน
แต่แม่เลี้ยงถือมีดจะทำร้ายเธอกับน้อง

นายสมพรตอนนี้สพประโคนชัยแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายนะครับเดี๋ยวจะรอดูเรื่องของใบแพทย์จากคนเจ็บว่าเจ็บถึงขั้นสาหัสแบบไหนแล้วยังไงก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
ขณะเดียวกันทางพมในพื้นที่ก็จะมาดูแล

คือไปตรวจสอบประวัติของนายสมพรที่ลูกสาวเขาบอกเนี่ย
ตำรวจบอกว่ายังไม่พบประวัติเรื่องการรักษาอาการทางจิตนะ